เนื้อหอมแบบสุดเลยนะคะจริง
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนก็เลยต้องไปถามกระเซาเยาว์แห่กันสักหน่อยว่า
เฮ้ยสวยแบบนี้โสดจริงป่ะ
เขาเป็นใครเหรอคะไปถามกันเลยดีกว่า

แต่ก็แบบมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังไม่มีคนที่โอ้ถูกใจคนนี้ใช่เลย
แล้วเราจะบอกว่าเนี่ยเราศึกษาดูใจกับคนนี้อยู่นะ

ไม่มีค่ะทุกคนแบบ แบบ ทำงานทำงานทำงาน

ยังเชื่อว่าการมีความรักมันก็คือ

แต่ถ้ามันยังไม่ได้เจอคนที่มันใช่

ใครก็ได้ใครก็ได้ฉันจะมีแฟนอะไรอย่างนี้ค่ะ

และอีกเรื่องที่ต้องเมาส์มอยก็คือจริตของสาวไอซ์
เมื่อกี้เนี่ยนางให้สัมภาษณ์มือไม้ออกหมดเลยนะคุณ
คือชีเล่นใหญ่จนเป็นขวัญใจเก้งกวางไปแล้ว
ที่สำคัญคุณไอซ์เขาฝากบอกด้วยนะว่า
ใครที่ชอบเมาส์ว่าเธอใช้แอปทำเอลเอสลงในไอจี

ถ้าเวลาเราจะจับโป๊ะเนี่ยให้จับผ่านทางคลิปหรืออะไรแบบนี้
เพราะคลิปมันตบไม่ได้ มากเลยของคุณไอซ์เนี่ยนะ

ชุดเสื้อผ้าแต่ละชุดที่แบบใส่ที่ลงเนี่ยหุ่น
หุ่นนี้คือแบบเอวไม่ใช่เอฟธรรมดา

แต่ว่าไอซ์เขาบอกว่าตอนนี้หันมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้วด้วยเนาะ
แหละเป็นผลพวงที่ทำให้รูปร่างดีด้วยนะสาว